ไปดูเรื่องต่อไปเรื่องเกี่ยวกับฟันค่ะ
ต้องยอมรับว่าเด็กยุคนี้สมัยนี้เนี่ย

อยากจะให้ฟันเรียงสวยงามใช่ไหม

ใช่ไงก็ต้องผ่านการจัดฟันกันมาแล้วเยอะแยะมากมาย

เราเองก็มีประสบการณ์ดิฉันก็มีประสบการณ์
คุณชิสาก็มีประสบการณ์ในการแบบจัดฟงจัดฟัน
เราก็รู้กันดีอยู่แล้วว่าเวลาจัดฟันเนี่ยมันจะมีความลำบาก

จะมีลำบากเรื่องของการกินการเดินเหินอะไรอย่างนี้ตลอดเวลา
แต่หนุ่มคนนี้ค่ะเขาจัดฟันค่ะ
แล้วเขาเกิดอะไรขึ้นทำไมแฟนสาวเขาถึงกับร้องเสียงหลงแบบนี้คะ
ตัวเองมายังไงทำไมมุ้งไปติดลวดฟันอย่างนั้น เอาออกดิ เห็นไหม อ๋อ

คุณเดินท่าไหนฟันถึงไปติดมุ้ง

เวลาจะเข้าออกก็ต้องเปิด
อาจจะเป็นจังหวะเปิดมุ้งม้วนอะ
แล้วมันอยู่บริเวณตรงใกล้กับปากกับฟันพอดี
ก็เลยแบบปุ๊บปั๊บปั๊บจังหวะรวดเร็ว
มุ้งก็เลยไปเกี่ยวกับเหล็กดัดฟัน
โอ๊ยแล้วแฟนยังไงอะ
ไม่ช่วยอะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย
นั่นดิคือถ้าผมเป็นผู้ชายคนนึงแต่

เป็นอะไรทำไมไม่พูด เอง เอาออกเอง เออ

มันทรมานแล้วมันจะเมื่อยกรามด้วยเหรอ

แนะนำมือค่ะมือที่ว่างอยู่เอาออกก็ได้นะ

เอาออกเองนะคะสบายแล้วกันนะ